ส่วนการจี้ชิงเงินจากธนาคารก็ยังมีให้เห็นอยู่เรื่อย
ล่าสุดคนร้ายอุกอาจมากครับที่เพชรบูรณ์ครับท่านผู้ชมครับ

เป็นผู้ชายครับเข้ามาถึงนี่เอาปืนนะฮะมาขู่นะครับพนักงานนะครับ
ให้เอาเงินให้นะครับแล้วปีนข้ามไปด้วย
แล้วก็ขู่ให้เขาเนี่ยเปิดเซฟเพื่อหยิบเงินมาให้นะครับ
แบงก์กสิกรไทยสาขาทรัพย์สมอทอดอำเภอบึงสามพันจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ นี่
เกิดเหตุวันนี้นะครับคนร้ายเป็นผู้ชายนะฮะสวมหมวกกันน็อกเต็มใบเลยสีดำนะครับ
แต่งตัวมิดชิดเลยใส่ถุงมือด้วยถือปืนเข้ามาหน้าเคาน์เตอร์
อย่างที่ท่านเห็นเมื่อสักครู่เนี่ยวางถุงดำให้กับพนักงาน
ขู่ให้เอาเงินใส่ ช่วงนั้นมีลูกค้าด้วยนะฮะวิ่งหนีกันหมดเลยนะครับ
เพราะว่าเขาก็กลัวใช่ไหมพนักงานที่พยายามหนีหลบอยู่ด้านหลัง
คนร้ายก็ยังกระโดดข้ามเคาน์เตอร์เข้าไปข้างในนี่ฮะกล้องอีกมุมหนึ่งนะครับ
อันนี้คือบังคับให้เขาเปิดตู้เซฟแล้วก็หยิบเงินใส่ถุงให้นะครับ
เอาปืนจี้บังคับตลอดนะครับพนักงานของแบงค์คนนี้ชื่อนายเทวินสิงห์เวียงอายุห้าสิบสองปี
เขาก็ต้องยอมทำตาม ไม่งั้นเดี๋ยวมันยิง ค่ะ เอาเงินสดใส่ถุงให้นะครับ
แล้วก็ใช้ปืนจี้บังคับให้เขาเดินออกไปส่งที่ประตูด้านหลังธนาคารด้วยนะ
แล้วก็ขี่หลบหนีไปเห็นไหมเนี่ยจี้บังคับให้เปิดประตูข้างหลังนะครับ
บ่ายสามที่ผ่านมานี่เองครับในท้องที่สพบึงสามพัน
ตำรวจมาตรวจสอบที่เกิดเหตุนะครับอ่าพบว่าคนร้ายเนี่ยเงินที่ได้ไปนะครับ
ที่บังคับให้พนักงานเขาหยิบใส่ถุงไปให้เป็นเงินสดสองล้านบาทนะครับ
รอปภของแบงค์นะครับชื่อนายบุญลือณวิเชียนบอกว่าก่อนเกิดเหตุ
คนร้ายผู้ชายหนึ่งคนคนนี้ซึ่งสูงประมาณร้อยหกสิบเซนติเมตร
หมวกกันน็อกเต็มใบสีดำปิดบังใบหน้ามาถือปืนมาเนี่ยนะครับ
เดินเข้ามาทางประตูด้านหลังธนาคารแล้วเข้ามาก่อเหตุตรงเคาน์เตอร์
รอปภบอกว่าตอนนั้นเห็นแล้ว พยายามจะใช้ปืนที่มีอยู่ยิงใส่คนร้าย
แต่คนร้ายวิ่งหลบหนีนะครับแล้วก็กลัวว่ากระสุนปืนจะไปโดนลูกค้า
หรือว่าพนักงานที่อยู่ในแบงค์ก็เลยตัดสินใจ ไม่ยิงนะครับ
แล้วก่อนเกิดเหตุที่ผู้ชายคนนี้จะมาที่เคาน์เตอร์มาก่อเหตุนะครับ
มีผู้หญิงคนหนึ่งเป็นลักษณะสาวธอมสวมหมวกแก๊ปนะแล้วก็หน้ากากอนามัย
เดินเข้ามาปรับสมุดบัญชีธนาคาร แล้วพอเดินออกไปเท่านั้นแหละ
มีคนร้ายอีกคนหนึ่งบุกเข้ามาก่อเหตุทันทีเชื่อว่าสองคนนี้อาจจะมีส่วนเชื่อมโยงกันก็ได้
คนหนึ่งอาจจะมาดูต้นทางแล้วก็ส่งสัญญาณให้อีกคนเข้ามาก่อเหตุ
หลักฐานตอนนี้ก็คือได้กล้องวงจรปิดภายในแบงค์นั่นแหละครับ
สพบึงสัมพันธ์กำลังตามตัวอยู่นะฮะ
คนร้ายคาดว่าจะขี่จักรยานยนต์หลบหนีไปในพื้นที่รอยต่อทางอำเภอภัยสาลีนครสวรรค์
ที่ติดต่อกับบึงสัมพันธ์ที่เพชรบูรณ์